เป็นเรือก็ควรจะแล่นอยู่ในน้ำ
ไม่ใช่จะมาลอยอยู่กลางอากาศแล้วมาแล่นบนถนนได้

ไม่ใช่เรือบินเรือธรรมดา
ธรรมดาเรือพลาสติกแบบนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูคลิปกันเขาไปลอยกลางอากาศ
แล้วมาแล่นอยู่บนถนนได้ยังไงไปดูฮะ
โอ้โหคุณไม่ให้เสียชาติเกิดของความเป็นเรือจริง
ทำไม ทั้งลอยกลางอากาศ
ใช่ ทั้งลงมาแล่นอยู่ตรงถนน
ใช่คือในน้ำได้บนบกได้
เออเนี่ยเรือน้อยคอยรักเนี่ยคุณผู้ชม

คงมัดไม่ดีแหละ เดาไม่ยากคงมัดไม่ ดีแล้วมันปลิวมันต้านลมอยู่ ใช่ เออ
สักพักคุณผู้ชมจะได้เห็นนะนี่เรือปิวมาก่อนแล้ว
กระดาษรองเริงอะไรต่างมาแล้ว
และเรือก็ไปชนรถคันอื่นดีที่รถคันนี้เบรกทัน

แต่คุณเชื่อไหมว่าจากเหตุเรือมาแล่นอยู่กลางถนนแบบนี้
กลายเป็นอุบัติเหตุที่มีคนเจ็บด้วยนะ

นี่กล้องหน้ารถของคุณปริณดาสุพีปรีนะฮะ

ขับรถตามกระบะคันหนึ่งที่บรรทุก

ตามถนนชัยพฤกษ์ตัดใหม่มุ่งหน้าบางบัวทอง
มาถึงเชิงสะพานข้ามคลองแอนตำบลบางพลับ

เธอนะรีบเปิดไฟสัญญาณกระพริบเลย
เพื่อให้รถคันหลังได้ระวังแล้วเธอก็จอดเข้าข้างทาง
ตรงนี้มันเป็นทางขึ้นสะพานมันก็น่ากลัวนะคุณน่ากลัวจะ

จังหวะที่เปิดสัญญาณไฟกระพริบนี่แหละ
ปรากฏว่ามีรถกระบะและรถจักรยานยนต์ที่ตามหลังมา
ซึ่งจอดต่อท้ายพร้อมเปิดสัญญาณไฟกระพริบไว้เช่นกัน
กระทั่งรถกระบะอีกคันตามหลังมาเป็นคันสุดท้าย
เบรกไม่ทันคุณพุ่งชนซ้ำเลย

เหตุการณ์นี้ทำให้รถกระบะสองคันเสียหาย
เป็นกระบะสีบรอนด้านหน้าพังและรถกระบะสีดำ

รวมทั้งรถจักรยานยนต์หนึ่งคันนะคุณนะ
ด้านข้างมีรอยถลอกเพราะอะไรคุณ
คือมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เขาก็จะออกขวานิดนึงเพื่อจะแซงไป
แต่ปรากฏรถคันหลังก็เบี่ยงไม่ทันเหมือนกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้

เล่าให้ฟังบอกว่าเธอกำลังขับกลับบ้านที่อำเภอบางบัวทอง
ขับมาจู่ก็เกิดเหตุระทึกแบบนี้

เรือไฟเบอร์กลาสคันข้างหน้ามันจะปลิวเมื่อไหร่
เพราะเห็นตอนบรรทุกบรรทุกแล้วก็มัดแบบหัวเชิดแบบนี้คุณ
มันต้านลมสุดท้ายมันปลิวจริงนะฮะ
ส่วนถามว่าคนขับรถกระบะคันนี้ทำยังไงต่อ
มันมีคลิปนะที่เห็นว่ามีรถกระบะคันที่บรรทุกเรือไฟเบอร์ก๊าซเนี่ย
ถอยหลังมาจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเขารู้ตัวนะเขาจอดเขาถอยหลังมาจ้า นะ หรอ
บนสะพานคุณเห็นไหมเขาจอดก่อนแล้วเขาเปิดไฟกระพริบเหมือนกัน
เขาถอยหลังค่อยมาค่อยมานี่มาแล้วมาแล้ว

เออพอมาถึงหน้ารถของผู้เสียหายเนี่ยก็มาถามถ่ายนิดนึง

พี่เจ็บไหมครับรถคันนี้บอกไม่เป็นไรค่ะ

แล้วเจ้าของรถคันนี้ซึ่งเป็นเจ้าของเรือด้วยแหละ
ก็มาหิ้วเรือเรือน้ำหนักมันไม่หนักไง

หิ้วเรือเอาไปไว้ที่หลังรถกระบะ

เพื่อไปถึงจุดมุ่งหมายให้เรือไปลอยในลำน้ำของเขา

เป็นเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์บนท้องถนนนะครับ